ไม่ผิดหวังตัวเลขปังสายมูปังรอฟังหน้าจอได้เลยคุณผู้ชมค่ะ
ไปถึงที่แบบนี้แล้วก็ต้องมูมาให้สุดคุณผู้ชมนี่แหละแจ๊กเกอรีนมาเองเลยนะจ๊ะ
แม้ว่าวันนี้จะไม่ได้มาแต่ส่งของดีมาจากเวียงจันทร์คุณผู้ชม
ภาพที่เห็นคือพี่แจ๊กกะรีนของเราไปทำบุญที่วัดร้างคุณผู้ชม
สปปลาวนี่มีพี่มดดำไปด้วยแล้ววัดนี้เป็นวัดที่พี่อ้ำอธิชาติอุ้ย
ไปร่วมทริปด้วยเป็นแขกเซอร์ไพรส์ค่ะนี่แหละค่ะไปบังเอิญเจอเข้า
และตอนนี้คุณผู้ชมค่ะระดมปัจจัยช่วยสร้างวัดกันอยู่
แล้วที่บอกว่าของดีที่เอามาฝากคืออะไรรู้ไหมพี่แจ๊กเกอรีนของเรา
ไหว้พระทำบุญเสร็จจุดทูปขอตัวเลขมงคลมาฝากแฟนบันเทิงไทยรัฐคุณผู้ชม
แล้วจุดที่พี่แจ๊กเกอรีนของเราไปจุดนี้นะเป็นบริเวณสถูปเก่า
ตั้งอยู่ระหว่างทางเชื่อมไปยังวังคำชโนธชาวบ้านเขาบอกมาแบบนี้
จะได้เลขอะไรเห็นแบบไหนกันไปดูกันค่ะ
๙๔๔เรียนคง๙๔๔
ย้ำกันสองครั้งสองคราเก้าสี่สี่คุณผู้ชมค่ะ
อันนี้เป็นแค่จิ้มน้ำจุ่มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้มจิ้ม
เดี๋ยววันพรุ่งนี้พี่แจ๊กกะรีนของเราจะกลับมาประจำการ
เดี๋ยวมาฟังพี่แจ๊คเล่ากันเองเลยแล้วกันว่าทริปนี้นะ
คชาพาพาไปมูทูเวียงจันทร์นี่นะที่แบบว่าให้แบบว่าแฟนมาร่วมสนุก
แล้วก็ไปกิจกรรมบินรัดฟ้ากันไปเนี่ยเขาบอกว่ามีเรื่องราวขนลุกด้วย
แต่ละที่ที่ไปเนี่ยขลังแบบสุดเลย
รอติดตามตัวแม่มาเล่าเองพรุ่งนี้ละกัน

คุณผู้ชมและต้องบอกว่าข่าวนี้คุณผู้ชมจะต้องขนลุก